ออกมาขายของช่วงนี้ค่ะแม่ค้าตลาดนัดต้องดูสภาพอากาศตลอด
เพราะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไง
เห็นทางตอนบนของประเทศมีเขียวขึ้นมาตรงนี้ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือ
นี่คือยอดดอยยอดภูแน่นอนสิเขาโชคดีเขาเย็นนะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนช่วงนี้เขาเย็นและภาคอื่นล่ะ
มีฝนปนลงมาเล็กน้อยโดยเฉพาะทางตอนกลางของประเทศแถบตรงนี้นะคะ
ส่วนภาคใต้ไม่ต้องพูดถึงฝนตกได้ตลอดทั้งวัน
เพราะตอนนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูมรสุมฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ลมหนาวจากประเทศจีนไงเขามาถึงนะ
และช่วงนี้ลมมรสุมฝนประจำฤดูเขายังไม่หยุดทำงาน
เจอกันก็เป็นฝนสิครับรออะไร
ส่วนเรื่องของฝนนะแบ่งเป็นสองพื้นที่แบบนี้ค่ะภาคใต้ตกได้ตลอดทั้งวัน
และฝนก่อตัวทั้งในพื้นที่ริมฝั่งแบบนี้และในทะเลอ่าวไทยและอันดามันเลยนะคะ
แต่ทางตอนบนของประเทศจะสังเกตเห็นว่าฝนค่อนข้างน้อยตกแบบมาไวไปไว
แต่ทีนี้จะมีฝนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะทางตอนกลางของประเทศนะคะ

คลื่นพอฝนมาคลื่นก็สูงตามไปด้วยทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยนะคะ
ความร้อนมีไหมช่วงนี้อิจฉาภาคเหนือและภาคอีสานมากนะคะ
อันนี้ตอนกลางของประเทศกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก
ถ้าเป็นช่วงที่รอฝนตกนะเที่ยงจนถึงบ่าย
อากาศร้อนอยู่นะร้อนอบอ้าวอยู่นะคุณผู้ชม